กาบกาบกาบกาบ
เป็ดอาบน้ำในคลองอะไรอย่างนี้

คุณผู้ชมค่ะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็แล้วกันนะคะ
ที่สำคัญนอกจากจะมีงานบุญแล้วนะคะ
มีเลขเด็ดมาฝากด้วยติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
นี่แหละค่ะภาพบรรยากาศพิธีทำบุญบ้านใหม่ของพี่วิลลี่

วานนี้พี่วิลลี่บอกเลิกดีจริงนะคะ
วันที่สิบเดือนเก้าขึ้นสิบห้าค่ำค่ะ
ก็นิมนต์พระสงฆ์ทำบุญขึ้นบ้านใหม่
เสริมความเป็นสิริมงคลกันนิดนึงก็ละกัน
ภาพนี้ค่ะบรรยากาศเป็นช่วงเช้าแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
มีพงมีพระมาให้พรด้วย
ส่วนตกเย็นค่ะตามธรรมเนียมเราเลยนะคะ
สังสรรค์กันนิดนึงก็ละกันคุณผู้ชม

วงการตลกด้วยกับงานกินเลี้ยง
คุณผู้ชมคนลุกทุ่งมาร่วมแสดงความยินดีกันไม่น้อยเลยนะคะ

บุ๋มก็มา เออคลึกคลื้นมากเลย
วิลลี่เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐค่ะ
อันนี้เป็นบ้านหลังแรกในชีวิตเลยนะ
หลังต้องลำบากชีวิตนะมานานเกือบสี่สิบปี
นอกจากตัวเองแล้วโชคดีมากเลย
ได้ภรรยาที่ดีเป็นคู่คิดช่วยทำนะคะ

แล้วบอกเลยนะว่าบ้านหลังนี้อยู่มาหนึ่งปีแล้วนะ
พี่วิลลี่เนี่ยกระซิบแบบผ่านบันเทิงไทยรัฐแบบ
กระซิบแบบผ่านแบบเบา บ้านเลขที่หลัง เออยังไงอะ
นี้ลอตเตอรี่แน่นมาก
บ้านนี้นะออกบ่อยเหรอ ถูกบ่อยมาก ไปฟังกันจ้า เลขอะไรอะ เอ๊ะบอกดีไหม อ่าบ้านเลขที่ สี่สิบหก ทับสองหนึ่งเจ็ด บอกสักหน่อยได้ไหมล่ะ อันนี้มีการดูอะไรมาก่อนไหมที่จะเลือกเป็นเลขนี้ ไม่
ไอเลขที่บ้านเนี่ยน่ะออกบ่อยเหรอ

เยอะแล้วครับ นะฮะเกือบสี่สิบปีครับ สามสิบปีกว่า ว่าไม่ได้

วันเจาะจงนี่แหละก็สู้ชีวิตกันมา
เรียกว่าตั้งแต่อยู่มาหนึ่งปีก็มีแต่เฮงเฮงปังขึ้นทุกวันใช่ไหม
ใช่ครับผม ปังจริงครับ
นี่ไงคนเรามันต้องสู้ชีวิตนะคุณผู้ชมค่ะ
ปีกว่าจะมีบ้านเป็นของตัวเองก็ยินดีด้วยนะคะ
พูดถึงเรื่องตัวเลข นิดนึงก็แล้วกันนะคะนี่
จะไม่ข้ามคนนี้ไปได้ยังไงนะคะพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อย

ขึ้นบ้านใหม่กับเขาด้วยป่ะเนี่ย ไม่ใช่แต่

เมื่อวานนี้มาก่อนใครเพื่อนเลยจ้า
ใส่ชุดคลุมอาบน้ำแบบนี้ก็สบายๆอยู่บ้าน
มาพร้อมลอตเตอรี่เป็นฟ่อนเลยในมือเขาอะ
ยังบอกด้วยนะคะว่างวดนี้จะไม่อั้นนะ
ไม่อั้นจริง บอกเลยซื้อตามไม่ถูกเลย

ขอให้หกตัวคุณผู้ชม

โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ
ไปตัดเอาเองนะครับเป็นแนวทางให้
สำหรับท่านที่นึกหาเลขลอตเตอรี่ไม่ออกนะจ๊ะ

เอาล่ะพ่อน้ำสองเนี่ยเขาบอกแนวทางมาขนาดนี้แล้ว
เราขอแอบจดไว้แบบนิดหน่อยก็แล้วกันนะคะ
เออก็ซื้อเป็นติ่งเอาไว้มันไม่เสียหายหรอก

ก็ไม่รู้จะตามกันเลขไหนนะเนี่ยสิบกว่าใบก็ไม่เหมือนกันสักเลข
มันก็ไม่มีแนวทางที่ตายตัวนะของแบบนี้

แล้วที่แกมีอยู่ไม่ได้ออกมาโพสต์อีก
บางทีแกถูกแบบเอ้าถูกแบบงงอะ

หลักการในการซื้อเลขเนี่ยบางคนก็อิงจากตัวเองนะ
ถ้าคุณเป็นคุณพลอยเนี่ยจะอินจากสถานการณ์ข่าวบันเทิง

ทุกอย่างซื้อกวาดไปหมดตอนนี้ไม่มีเงินแล้วเนี่ย

เออต้องใช้วิจารณญาณ
แล้วก็ดูเงินในกระเป๋าตัวเองด้วย เหมือน กันนะคุณ ผู้ชมนะ ค่ะถูกต้องค่ะ